นักงานปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ถอนหายใจ

เฮียเจ้าของปั๊มอุตส่าห์ให้ปากกามาตรวจพิสูจน์
พอขีดแบงค์นี้ไปเส้นสีดำเลยจ้า

นี่กระบะคันนี้เข้ามาในการเติมน้ำมัน
มีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งไปเติมน้ำมันให้

กระบะแง้มกระจกลงมานิดเดียวยื่นแบงค์พันธุ์ให้
พนักงานรับแบงค์พันธุ์มา
แล้วเดี๋ยวสักครู่นะก็จะเห็นพนักงานถือแบงค์พันธุ์มา
แล้วก็คอยส่องดูแบงค์นิดนึงนะ
แต่พนักงานคนนี้ไม่มีปากกาในการตรวจพิสูจน์
พนักงานก็เลยเอาแบงค์พันธุ์มาให้คุณป้าสังเวียนสีทอง
อายุหกสิบหกปีซึ่งป้าจะเป็นคนคอยเก็บเงินรับเงิน
นี่เห็นไหมส่วนรถกระบะคันนั้นไปแล้วจ้า

คุณป้าสังเวียนเอาปากกาซึ่งเฮียเจ้าของปั๊มซื้อให้
เอาไว้ตรวจพิสูจน์แบงค์ปลอมมาขีด
เอ้าเส้นสีดำจ้ะ
นี่เห็นไหมเส้นสีดำที่คุณป้าลองขีด
ตอนที่ไปโรงพักคุณป้าก็ลองขีดให้ดู

ถ้าเป็นเส้นสีเหลืองแสดงว่าแบงค์จริง
แต่ถ้าเป็นเส้นสีดำปุ๊บนะแบงค์ปลอม

มีไหมมีจังหวะที่คุณป้าเอาปากกามาขีดให้ดูไหม
นะครับคุณป้าเนี่ยวอนเลยนะ
คุณลูกค้าที่จะเป็นมิจฉาชีพ

ให้เอาแบงค์จริงมาจ่ายด้วย

มารับผิดชอบด้วยค่าน้ำมันเหล่านี้
ไม่งั้นพนักงานปั๊มจะต้องควักเงินในกระเป๋า
วอนเถอะเงินเดือนพนักงานปั๊มได้น้อยนิดนะฮะ
เป็นคนเก็บเงินป้าเขายื่นให้อย่างนี้
ป้าก็เอื้อมเอื้อมเอาของเขาใช่ไหมเอื้อมเสร็จแล้ว

ของปลอมมั้งก็ลองขีดขีดที่ไหนเข้าไปจนถึงถนนใหญ่แล้ว

ร้อยพันหนึ่งเลย จ้ะ พันหนึ่งเลย
เติมหนึ่งพันบาททั่วเลย ไหน ใช่
ไหนชูชูแบงค์มาให้ดูหน่อยครับลักษณะแบงค์แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นแบงค์ปลอม
ก็รู้สิเพราะว่าเขาจับดูแล้วมันมันลื่น
อืมอ่ายกขึ้นมาดูหน่อยฮะ
มันลื่นหรือไง มันลื่นเหมือนกระดาษ เอ สี่ เราอะ โอ้ เนี่ย

เมื่อกี้ปากกาปากกาตรวจพิสูจน์นะฮะป้า
ขีดให้ดูเลยนะฮะกลายเป็นสีดำนะครับ
อันนี้เหตุการณ์เมื่อวานใช่ไหมป้าไปแจ้งความ

เมื่อกี้คุณอริยาถามว่าเขาจะมาจ่ายเหรอ?

เอ้า เฮ้ย เขามา คุณผู้ชมเขามา
เขามาแล้วเขาพูดว่าไงอยากฟังเหตุผลเขาจัง
นี่ครับคุณชัดชัยอารีวงอายุสี่สิบปี
ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้แบงค์ปลอมแบงค์พันธุ์เนี่ย

มาพบตำรวจสพเมืองระยองนะแสดงความบริสุทธิ์ใจฮะ
ชดใช้ค่าน้ำมันจำนวน หนึ่งพัน บาท
เขาบอกแบบนี้ผมเป็นช่างซ่อมมือถือครับ
ผมได้แบงค์นี้มาแบงค์พันธุ์มาจากลูกค้าครับ

ผมก็เอาแบงค์นี้จ่ายต่อให้คุณป้าสังเวียน
รู้เลยครับ ผม ไม่มีปากกาตรวจพิสูจน์ คุณสืบ สกุล
คุณเล่ามาตอนแรกครูปูพื้นที่ฉันมาว่าอะไร

เปิดกระจกนี่ ใช่แล้วกระจกก็ดำฟิล์มมืด
แล้วคุณป้าสังเวียนก็พูดเองลูกค้าแสบมากเลย

แล้วเขาเอาเงินแบงค์จริงมาคืนให้คุณป้าสังเวียน
จับไม้จับมือกันเคลียร์กันจบลงด้วยดีคุณ

ตำรวจบอกว่านายฉัดชัยขาดเจตนากระทำผิด
ส่วนพนักงานเติมน้ำมันคุณป้าสังเวียนก็ยอมถอนแจ้งความหลัง
น้ำใจด้วยนะเรื่อง นี้จบลงแบบ happy ending แต่มันยังไม่ happy เท่า ไหร่นัก ค่ะ หรอ ดิฉันว่าดิฉันว่าคุณฉัตรชัยเนี่ยการที่ได้แบงค์ปลอมมา จากลูกค้าที่มา ซ่อมอะไรนะซ่อมมือถือเนี่ยแหละ ใช่ เนี่ยถึงได้บอกยังไม่ happy เท่าไหร่นัก
คุณชัดชัยก็ไม่แฮปปี้ตำรวจก็ไม่แฮปปี้
ต้องตามล่ากระบวนการในการที่เอาแบงค์ปลอมเนี่ย
มาอารวาสมาระบาดแถวนี้

ปั๊มน้ำมันริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าประดู่

เผื่อปั๊มอื่นหรือพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น

ใช่งั้นฝากไปถึงเฮียเจ้าของปั๊มนะ
ไม่ว่าจะปั๊มไหนก็แล้วแต่รวมถึงคุณชัดชัยด้วย
ไปซื้อมาเถอะ ไอ้ปากกาตรวจอะ แท่งหนึ่งนะคุณสามสิบบาท ครับ เออ อ่า
สมมุติว่าเด็กในปั๊มมีสิบคนใช่ไหม สามร้อย ครับ

พอได้รับแบงค์ใหญ่มาแล้วขีดขีดดูเลย
นี่เดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาซื้อมาติดตัวไว้เยอะแล้วนะ
ขีดตรงช่องว่างที่อยู่เหนือเลขพัน

ฉันมองไม่เห็นตรงนั้นตอนแรกว่าเอ๊ะขีดตรงไหน อันนี้

ถ้าเป็นแบงค์จริงมันจะเป็นสีเหลือง
สีจางสีเหลืองนะครับ